คุณผู้ชมคะฤทธเดชของพายุฤดูร้อน
มันยังคงอยู่ในประเทศไทยนะคะ

โดนกระหน่ำแบบนี้ค่ะนี่ค่ะพาไปที่แรก
อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองนะคะ
คือตรงนี้ปกติกำลังก่อสร้างเป็นโกดังเห็นไหมฮะ
สิ่งที่พังถล่มลงมาคือโครงสร้างหลังคาเหล็กของโกดัง
พังถล่มลงมาแล้วมีคนได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ
ทำให้กู้ภัยต้องใช้เครื่องมือยกคานเหล็กเนี่ย
ให้พ้นตัวผู้บาดเจ็บค่ะ
ก่อนที่จะเร่งตัวนำตัวผู้บาดเจ็บออกมาเห็นไหมฮะ
ส่วนหลังของผู้บาดเจ็บนะได้รับบาดเจ็บค่ะคุณผู้ชม
แล้วสุดท้ายนำตัวออกมาได้รีบไปส่งที่โรงพยาบาลแสวงหานะคะ
เรามีโอกาสคุยกับเพื่อนคนงาน
เล่าบอกว่าคนที่บาดเจ็บเนี่ย
ชื่อว่าคุณดวงดีอันโนอายุสี่สิบปี
ก่อนเกิดเหตุช่วงเลิกงาน

คนงานก่อสร้างคนงานสักประมาณ สามถึงสี่ คน
ก็เลยพากันหลบฝนอยู่บริเวณนี้
แต่จู่ค่ะหลังคาโกดังเนี่ย
ซึ่งเป็นลักษณะโครงสร้างเหล็กขนาดใหญ่ด้วย
มันเกิดซุดตัวพังถล่มลงมา
ทุกคนพี่เบิร์ตก็เลยวิ่งหนีเอาตัวรอด
แต่ปรากฏว่ามีเพื่อนสองคนถูกโครงเหล็กทับ
ซึ่งสามารถช่วยออกมาได้เพียงหนึ่งคน
แต่อีกหนึ่งคนเนี่ยติดอยู่นะคะ

นำอุปกรณ์มาช่วยยกเจ้าคานเหล็กอันนี้ค่ะ

วัดเอกราชปรากฏว่าในวัดนี้ก็มีสิ่งก่อสร้างภายในวัดนะฮะ

ต้นไม้ใหญ่ตามถนนหนทางต่างก็หักโค้นลงมากีดขวางการจราจร
นี่ค่ะบางจุดยังมีเสาไฟฟ้าหักโค้นด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าก็ต้องเร่งลงพื้นที่
ตัดกระแสไฟฟ้าเพื่อความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่
ส่วนกู้ภัยก็ช่วยกันเร่งเคลียร์เส้นทางบนถนนนะฮะ
นี่ส่วนที่ตำบลบางรกรรมอำเภอโพทองเป็นอำเภอที่สามแล้วนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าช่วงเย็นเมื่อวานนี้เกิดลมกระโชกแรง
จนต้องวิ่งหลบไปยังในบ้านจากนั้นก็มีกิ่งต้นโพขนาดใหญ่อายุกว่าร้อยปี
หักโค้นลงมาทับหลังคาบ้านจนพังเสียหาย
เบื้องต้นจากการสำรวจตรวจสอบของเจ้าหน้าที่เนี่ย
พบว่าบ้านเรือนประชาชนเสียหายนับร้อยหลังคาเรือนเลยนะคะ
ในห้าอำเภอของจังหวัดอ่างทองมีอำเภออะไรบ้าง
โพทองแสวงหาป่าโมกชายโยแล้วก็อำเภอเมืองอ่างทองค่ะ